กันต่อนะครับกรณีการพลัดตกน้ำของดาราสาวแตงโมนิดา
มีประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของทั้งคนขับเรือ
แล้วก็เพื่อนของแตงโมหายไปไหน
หลังจากที่เมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดท่าน้ำเจอเพื่อนแตงโมคนเดียว
คนอื่นหายไปไหนหมดทำไมไม่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะครับ
เรื่องนี้เราไปถามตำรวจนะคะตำรวจในพื้นที่ที่ดูแลจุดตรงนี้อยู่
ก็คือที่สพเมืองนนทบุรีเมื่อตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยนะคะ
เราไปคุยกับผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีพันธ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ก็ถามถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่งท่านเนี่ยก็มีการประชุม
แล้วก็ติดตามความคืบหน้ากรณีนี้ท่านออกมาบอกกับนักข่าวค่ะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุนะ
ตอนไปถึงเนี่ยเจอเพื่อนของคุณตังโมคนเดียวเป็นผู้หญิง
แล้วอาการของเธอน่ะตื่นตกใจพูดจาเนี่ยวกไปวนมา
ตำรวจใช้คำนี้ค่ะว่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่

ส่วนที่เขียนกระดาษยื่นให้ตำรวจสายตรวจเขียนคำว่าอะไรฮะ
เขียนว่าแตงโมแตงโมพัทรธิดาคือชื่อเก่าของเธอ

ตอนแรกคือเหมือนกับว่าไม่ได้บอกชื่อว่าคนที่พลัดตกเรือคือคุณแตงโม

มาเขียนเป็นชื่อคุณตังโมใส่กระดาษแล้วยื่นให้กับตำรวจ
ใส่กระดาษใส่สมุดเมื่อกี้นะฮะยื่นให้กับตำรวจนะฮะ
แล้วก็อ้างว่าจะขอลงเรือไปค้นหาของแล้วก็หายไปเลยนะฮะ
ซึ่งตำรวจมาถึงตอนนี้สามารถติดต่อกลุ่มเพื่อน
และคนขับเรือได้แล้วทั้งหมดห้าคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วตำรวจบอกด้วยว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะมาให้ปากคำ ครบนะฮะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งก่อนและหลังตกเรือนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงผู้กำกับหน่อยละกันค่ะ ครับ
ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบแต่ กู้ภัยมูลนิธิต่างๆที่มาช่วยกันหา
คือตำรวจรับแจ้งเนี่ยก็ประมาณห้าทุ่มแล้วนะครับครับ
รับแจ้งปุ๊บก็ไปถึงที่เกิดเหตุทันที
ลักษณะคงตกใจหนึ่งแล้วก็อาจจะกลัวความผิดอะไรประมาณนี้ครับ

ทางเพื่อนของคุณแตงโมเนี่ยกำลังประสานเข้ามา
เพื่อจะมาให้ปากคำครับครับน่าจะเป็น ภายในวันนี้ครับ
นี่ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ถามความคืบหน้าด้วย
ของอู่ ที พี เอ็น ธนภูมิ สองพันสิบสี่ จำกัด
ซึ่งเจ้าของเรือเนี่ยคือก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องทั้งรถด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ในจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเรือ
ตำรวจบอกนะไม่รู้ว่าเรือลำนี้มีต้นทางมาจากที่ไหน
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องว่าเอ๊ะ ตอนนั้นคนบนเรือมีอาการเมาไหม
มีเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่ามีเรื่องสารเสพติดหรือเปล่า
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอลกับสารเสพติด
กำลังตรวจสอบพยานหลักฐานอยู่แล้วก็ต้องไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ
เด็กวัยสิบสี่ที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงกู้ภัย
ว่าเจออะไรในเรือบ้าง
เพราะว่าตอนแรกมันมีข่าวออกมาไงว่า
มันมีขวดเหมือนกับเป็นขวดวายอยู่เต็มเรือเกลื่อนเรือ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพอเพื่อนของคุณตังโมมาให้ปากคำเนี่ยนะ

แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นการตรวจร่างกายหาแอลกอฮอล์เนี่ย
ช่วงช่วงบ่ายวันนี้คงจะไม่เจอ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการตรวจร่างกายแล้วมีสารเสพติดจริง
ก็อาจจะเจอผลอาจจะออกมาว่ามีสารเสพติด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ